ถึงความเป็นไปได้ที่จะจัดหน่วยลาดตระเวนทางทะเลร่วมกัน
หลังที่ได้เกิดการโจมตีทางทะเล
ทะเลได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการส่งออกฐานหินของอินโดนีเซีย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นชาติที่ส่งออกฐานหินมากที่สุดในโลก
โดยเฉพาะการส่งออกไปอย่างประเทศฟิลิปปินส์
อินโดนีเซียจะยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าเหตุโจมตีในทะเล
ส่งผลกระทบต่อการส่งออกฐานหินมากน้อยแค่ไหน

รัฐมนตรีประสานงานด้านการเมืองกฎหมายและความมั่นคงของอินโดนีเซีย
ระบุว่าทางการอินโดนีเซียไม่อยากให้เส้นทางเดินเรือทะเล
ที่ใช้ขนส่งฐานหินมีสภาพเหมือนกับโซมาเลียที่มีแต่โจรสลัด
ก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุโจมตีและลักพาตัวลูกเรือชาวอินโดนีเซียและมาเลเซีย
หน้าน้ำใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์
ซึ่งกลุ่มติดอาวุธอาบูซายาฟที่มีฐานอยู่ทางใต้ของฟิลิปปินส์
ก็เคยเรียกค่าไถ่ลูกเรืออินโดนีเซียเป็นเงินกว่า สามสิบหก ล้านบาท